พ่อค้าแม่ค้าฝั่งหนึ่งคือขายน้ำอ้อย
อีกฝั่งหนึ่งเขาขายขายส้มโอ
แล้วเปิดศึกกันดูสิศึกพ่อค้าท้ายรถกระบะ
โมโหกันกับการจอดแช่แล้วเอามีดแทง
เรียงเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ว่ามันอาจจะมืดหน่อยนะภาพมันจะมืดนิดนึง
เกิดขึ้นในตลาดคำไฮบ้านคำไฮที่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
พ่อค้าส้มโอเนี่ยเอามีดแทงแม่ค้าน้ำอ้อยเจ็บ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะช่วยกันเลยนี่เอาไฟฉายส่อง
นั่นไงมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วไปเจอมีดตกอยู่ตรงพื้นใกล้กับบึง

ขายอยู่ข้างรถส้มโอเลยเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรก

รอบนู้นอาทิตย์ที่แล้ว
แม่ค้าน้ำอ้อยก็ขับรถออกมาจากตลาดใช่ไหม

แล้วลูกค้าก็บกเรียกจะซื้อน้ำอ้อย
ทีนี้แม่ค้าน้ำอ้อยก็เลยจอดรถ

ตะโกนต่อว่าแล้วก็บอกให้ขยับรถไป

ทะเลาะกันมาตลอดเลยค่ะจนเมื่อวานนี้

จอดรถด่าแล้วก็มีปากเสียง

พ่อค้าส้มโอก็วิ่งไปเอาเท้าถีบรถ

ฝั่งพ่อค้าส้มโอปอกส้มโออยู่ไง
เห็นเมียโดนแบบนี้ก็วิ่งไปช่วยเมียค่ะ

มันนานเกินก็บอกไปเร็วไปเร็วคนเมาเนี่ยไปไปไปเร็ว ไอ้นี่เขา
เขามาจอดเอาน้ำมาให้
ครับ แล้วแล้วเขาก็มองค้อนหรือมองขึ้นรถของเขา การมองค้อนคือการโมโหอะ แล้วตอนหลัง ครับ
ก็พูดจาทะเลาะเทอะเทอะด่าด่ากันทุกวัน

แล้วก็ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
พ่อค้าแม่ค้าก็รีบเอาตัวคนเจ็บทั้งสองฝ่าย

ซึ่งทางคดีตำรวจสพบ้านเป็ด

มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ